ก็เป็นรายการใหญ่เพราะว่าจะเป็นรายการเก็บคะแนนสะสมไปโอลิมปิกด้วยนะครับ
เป็นรายการปรินเซสสิริวัณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์
แข่งขันในบ้านเรารอบสองเนี่ยนะครับ
หญิงเดี่ยวคู่ที่น่าสนใจครับน้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ครับรองแชมป์เก่าปีที่แล้วและมือสิบห้าของโลกพลิกล็อกครับตกรอบครับแพ้ให้กับทาง เกโกเรียมาริสกานะครับมือยี่สิบสี่ของโลกนะครับ
จากอินโดนีเซียไป หนึ่งต่อสอง เกมครับ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตกรอบไปอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
ส่วนอีกหนึ่งคนครับน้องหมิวพรปวีช่อชูวงครับมือสิบเก้าของโลกก็ต้านทานความแข็งแกร่งของทางแคโรลิน่ามาริน
มือสิบของโลกแล้วก็มือสี่ของรายการจากสเปนนะครับซึ่งเคยเป็นอดีตมือหนึ่งของโลกด้วยนะครับ
ก็ตามไม่ไหวแพ้ไปขาดลอยเลยครับสองเกมรวด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เก้าต่อ ยี่สิบเอ็ด มารินก็ผ่านเข้าไปพบกับ
ซายากะทาคาชิมือแปดของรายการจากญี่ปุ่นครับ
ครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแหละได้เจอกับมารินนะ
โอ้โหเป็นรายการนี้จริงด้วยคะแนนมันอาจจะยังไม่ถึงมือพวกนี้มา
ส่วนอีกหนึ่งคนรัชนกอินทนนท์นะครับมือห้าของโลกนะครับน้องเมย์
ยังคงเดินหน้า ทำผลงานนะครับเอาชนะทางพายุโปครับ
มือสี่สิบของโลกจากไต้หวันไปได้ขาดลอยสองเกมรวดนะครับ
แล้วก็หญิงคู่นะครับในรอบที่สองแชมป์เก่านะครับ
อย่างน้องเอิร์ธพุทธิตาสุภจิรกุลแล้วก็น้องปอป้อซับซีรีแต้รัตนชัยนะครับ
มือสิบเก้าของโลกแพ้ให้กับทางลีเวิร์นเมยนะครับ
แล้วก็เจียงยู่คู่มือเก้าของโลกจากจีนไปสองเกมรวดครับ สิบหก ยี่สิบเอ็ด และ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด
ใช้เวลาแข่งขันสี่สิบเก้านาทีก็เป็นรายการที่อย่างที่ผมบอกนะครับ
มือวางดีดีเขาก็มากันนะครับถ้าเราพลาดไปในแต่ละเกมเนี่ย
เราก็เสียโอกาสนะครับบางทีแบตโอกาสแก้ตัวค่อนข้างจะน้อยนะครับ